ชาวประมงและเจ้าหน้าที่นั้นพยายามช่วยเหลือวาฬยักษ์นะครับ
ที่มาเกยตื้นอยู่บริเวณชายหาดของชิลีให้กลับคืนสู่ทะเลครับ
นี่คือภาพที่ชาวประมงตำรวจและทหารเรือของชิลีนะครับ
พยายามช่วยเหลือวานสีน้ำเงินที่เกยตื้นอยู่บริเวณชายหาดเมือง
อิกิเกทางตอนเหนือของประเทศเพื่อให้กลับคืนสู่ท้องทะเล
โดยมีประชาชนจำนวนมากมุงดูเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
โดยเจ้าหน้าที่นะครับใช้ตาข่ายขนาดใหญ่ลากวานสีน้ำเงินตัวนี้ลงไประดับน้ำที่ลึกขึ้น
ก่อนจะใช้เรือลากกลับลงสู่ท้องทะเลได้อย่างปลอดภัยครับ
รายงานระบุว่าวานสีน้ำเงินตัวนี้เกยตื้นอยู่บริเวณชายหาดเป็นเวลาหลายชั่วโมง
ก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือกลับคืนสู่ท้องทะเล
โดยวานสีน้ำเงินตัวนี้มีขนาดตัวความยาวถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ